ต้องมาคอยเก็บคอยกวาดกัน

ราบน้ำมันเอ้ยและช่วงนี้ก็ลมแรงด้วยนะคะ
เอาพักก่อนคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะ
เห็นสภาพคราบน้ำมันที่มันขึ้นมาบนชายหาดเยอะขึ้นแบบนี้

เขาพัดคราบน้ำมันจากบริเวณทะเลเข้ามาสู่ชายฝั่ง

ที่ฉันเป็นชาวบ้านก็ต้องมาช่วยพี่เขาอะนะคะ
พี่เขามีเครื่องมือดิฉันมีถังค่ะ
นี่คือเครื่องมือของดิฉันที่เข้ามาช่วยนะคะ
แล้วสภาพอากาศช่วงนี้นอกจากลมแรงแล้วฝนมาด้วยและเป็นฝนตกลมแรงลูกเห็บก็มา
เอาตรวจสอบเรื่องของเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝนได้ณช่วงเวลานี้
ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะจะปรากฏเห็นว่ามีเมฆค่ะ
เวลานี้นะคะจะเห็นว่ามีเมฆเกิดขึ้นช่วงภาคใต้มีภาคอีสานนิดหน่อยนะคะ
ลักษณะแบบนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนหลักเลยคือลมฝ่ายตะวันตกค่ะ
ลมตะวันตกช่วงนี้กำลังค่อนข้างแรงนะคะ
แล้วเขาพัดมามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เน้นเข้าที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือค่ะ
มัดระวังนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาพัดเข้ามาด้วย
มันเป็นความชื้นและบวกกับความหนาวที่มันยังคงมีอยู่
บริเวณยอดดอยยอดภูโอ้โหกลายเป็นลูกเห็บสิคะ
เห็นว่าหลายจังหวัดมีลูกเห็บนะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ส่วนฝนค่ะอย่างที่บอกไปภาคใต้นี่มาแต่เช้าเลยนะคะ
และเป็นฝนเน้นในบริเวณทะเลไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทย
และทะเลอันดามันหลังจากนั้นค่ะขยับไปถึงช่วงเที่ยง
แล้วก็ช่วงบ่ายถัดไปพื้นที่อื่นก็เริ่มมีฝนเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะภาคใต้ช่วงนี้ลมแรงอ้าวมาค่ะคลื่น
แต่ว่าเป็นเน้นนะคะภาคใต้ตอนล่างค่ะช่วงสงขลายะลานราธิวาส
เห็นไหมคะช่วงจุดไหนที่มีฝนค่ะคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
ลมหนาวคุณจะไปหรือยัง คุณยังไม่ไปนะคะแต่คุณไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเส้นแดงนี่คือเส้นของความชื้นยังคงพาดผ่านอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย
ทำให้เกิดฝนและฝนช่วงนี้คาดว่าจะเป็นฝนทิ้งท้ายฤดูหนาว
ฤดูหนาวของเรามีเวลาอีกประมาณสองสัปดาห์นะคะ
ความเย็นฉ่ำนี่ยังคงเกิดขึ้นที่บริเวณยอดดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสานสัมผัสได้ถึงอากาศเย็น
ดิฉันกลับบ้านไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามแลงๆนี่หนาวเด้อแต่ว่าไม่มีฝนนะคะ